คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้ากรณีนี้กันหน่อยค่ะ
หลังจากที่พบศพของนางสาวกลิ่นเกษร

ถูกพบเป็นศพอยู่ในรถแล้วรถจมน้ำ
ซึ่งน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสามปี
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีหลักฐานเชื่อมโยง
ไปถึงเสียเจ้าของโรงงานปุ๋ยก็คือเสียหายนั่นเอง
มีการไปค้นที่โรงงานหลักฐานอันหนึ่งที่ไปเจอคือ

มันตรงกับลายผ้าปูที่นอนที่ห่อศพของนางสาวกลิ่นเกษร
แล้วเมื่อวานนี้สามารถบุกจับกลุ่มตัวเสียหาย
พร้อมทั้งลูกน้องคนสนิทได้แล้วนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
ก็มั่นใจพยานหลักฐานที่จะเอาผิดได้
วันนี้ค่ะมีการคุมตัวผู้ต้องหามาสอบสวนเพิ่มเติม
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งสอบปากคำเสียหาย
และลูกน้องคนสนิทแล้วนะครับซึ่งเบื้องต้นนั้นทั้งคู่
ยังคงให้การปฏิเสธและบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็น
กับเหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้วขณะที่ตำรวจนั้น
จะไม่มีการคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
จากผู้ต้องหานั้นให้การปฏิเสธ
พร้อมกับจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลในวันพรุ่งนี้ครับ นายสันติจึงทองดีหรือเสี่ยไฮและนายนิวัฒน์เฉลิมวัฒน์หรือแจ็คที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ร่วมกันก่อเหตุฆาตกรรมนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์หรือต่อ
เซลล์สาวขายปุ๋ยแล้วเอาศพไปทิ้งในคลองชลประธาน
พื้นที่อำเภอหนองดนจังหวัดสระบุรีนานกว่าสามปี
วันนี้ถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งแล้วนะครับ
ภายหลังจากที่ทั้งคู่หลบหนีไปที่จังหวัดระยอง
ก่อนจะย้อนกลับมาที่โรงงานขายปุ๋ยของเสียหายเอง
ในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทเมื่อวานนี้
และตำรวจสืบสวนนั้นสามารถสะกดรอยติดตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
โดยภายหลังการสอบปากคำนั้นตำรวจควบคุมตัวเสียหายและนายแจ็ค
ขึ้นรถเพื่อกลับไปที่จังหวัดสระบุรีเพื่อสอบปากคำนะครับ
ทีมข่าวพยายามสอบถามเสียหายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่เสียหายนั้นไม่ขอให้การใด
เราไปฟังเสียงบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันครับ

เชื่อได้ว่าทั้งสองคนนั้นก่อเหตุลงมือฆาตกรรมนางสาวกลิ่นเกษร
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะให้การปฏิเสธ

แต่พยานหลักฐานบางอย่างที่เจอในศพนั้น
ตำรวจบอกว่าเชื่อมโยงกับตัวของผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ
และเชื่อว่าจะสามารถเอาผิดได้
แต่ยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่านางสาวกลิ่นเกษร
เสียชีวิตด้วยสาเหตุใด
เรื่องก็ให้การ ไม่ไม่ไม่รับรู้ในส่วนที่เราถามบางเรื่องก็เป็นส่วนที่เป็นประโยชน์กับทางสอบสวน จากหึงหวงแล้วมั้งฮะ ฟังจากทางญาติ
เจ้าตัวก็ยังไม่พูดอย่างนั้น เยอะเลย เช่นวัตถุพยานที่อยู่ในที่ศพ
ดี เอ็น เอ ที่ทางนิติวิทยาศาสตร์
ทางกล้อง ทางพยานบุคคล
เรามั่นใจว่าเรามีหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับเขา

แต่ก็ยังต้องรวบรวมต่อไปครับ

คุณผู้ชมครับเบื้องต้นจากการสอบปากคำเสียหายและนายแจ็ค
ตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธในทุกข้อหานะครับ
พร้อมบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว
และไม่ขอให้การใดในชั้นของตำรวจ
โดยมีทนายความซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่า
ไฮนั้นจะจ้างให้ทนายความคนนี้รับทำคดีให้หรือไม่
ซึ่งทนายความนั้นวันนี้มาช่วยเหลือในเรื่องของการสอบปากคำในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับจากข้อมูลการสืบสวนพบนะคะว่า
หลักฐานที่ตำรวจพบจนสามารถขอสารออกหมายจับ

ซึ่งเสียหายและนางสาวกลิ่นเกษรนั้นเคยคบหาเป็นสามีภรรยากัน
แต่ภายหลังทั้งคู่มีปัญหาทะเลาะกันเรื่องความหึงหวง
ก่อนที่นางสาวกลิ่นเกษรจะหายตัวไป
ซึ่งตำรวจมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่พบเห็นบุคคลต่าง

อีกทั้งยังมีหลักฐานที่เชื่อนะครับว่า
นางสาวกลิ่นเกษรน่าจะถูกฆาตกรรม
และใช้ผ้าปูที่นอนห่อศพภายในออฟฟิศในบ้านของเสียหายเอง
โดยมีนายแจ็คเป็นผู้ร่วมก่อเหตุและอำพางศพด้วย
โดยวันนี้ตำรวจจะสอบปากคำทั้งคู่ตลอดทั้งวัน
พร้อมกับค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
และจะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีในวันพรุ่งนี้ครับ
คุณผู้ชมครับญาติของนางสาวกลิ่นเกษรตอนนี้ยังหวั่นใจนะครับว่า
ถ้าหากตัวของเสียหายและนายแจ็คได้รับการประกันตัวแล้ว
ทั้งคู่จะมายุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
เนื่องจากมีฐานะที่มั่นคงแล้วก็ถือเป็นระดับเศรษฐีในจังหวัดของสระบุรีนะครับ
อยากขอให้ตำรวจนั้นคัดค้านการประกันตัว
และไม่อยากให้ออกมาเพื่อต่อสู้คดีด้วย
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งครับ